น้องชมพู่คุณผู้ชมเอาจริงตอนนี้ที่บ้านกกอกเนี่ย

คนก็ไปให้กำลังใจป้าแตนลุงพล
รวมถึงช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้เสนอเรื่องเกี่ยวกับพวกร่างทรงต่าง
คราวนี้กลับมาอีกแล้วค่ะมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเป็นนักปฏิบัติธรรม
แล้วก็อ้างอ้างนะบอกว่าเธอรู้ข้อมูล
พูดมาประโยคนึงด้วยบอกว่ามีคนเนี่ยกุมความลับคดีน้องชมพู่เอาไว้
รู้แต่ไม่ยอมพูดออกมา
คุณผู้ชมเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
ตอนที่เขามีการทำพิธีแล้วเหมือนกับว่ามีคนมาทรงร่างเนี่ยเดี๋ยวดูกันค่ะ
ธรรมดา
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็รู้อยู่ในใจเราอยู่แล้ว
แล้วเราจะปิดบังเพื่ออะไร
เพื่อสร้างความวุ่นวายให้ชาวโลกเขาหรือ
ปิดบังนี่คือใครครับพูดชื่อได้ไหมครับ
ถ้ารู้นะโอ้ยแม่ให้จะเบาทำไม่รู้ค่ะ

ใช่มีคนปิดบังอยู่
เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูภาพอีกช่วงหนึ่ง
เพราะว่านักข่าวของเราเนี่ยนะ
ก็รายงานมาบอกว่าบางช่วงผู้หญิงคนนี้มีอาการแปลก
เหมือนกับมีอีกหนึ่งร่างมาสื่อสารกับเธอ

เธอเป็นนักปฏิบัติธรรมมาจากสะแก้วนะ
พอมาถึงที่บ้านน้องชมพู่ก็เริ่มพูดเลย
สื่อเห็นไหมหลายไมค์หลายสำนักเลย
เอาไมค์ไปจ่อสัมภาษณ์เธอ
เริ่มพูดบอกว่ารู้ว่ามีบางคนกำลังปกปิดบางอย่างเกี่ยวกับน้องชมพู่
ซึ่งก็อยากถามนะว่าทุกวันนี้มีความสุขนักหรือไง
ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนทั่วประเทศ
แล้วอยากให้คนคนนั้นเลือกสองอย่าง

หรืออย่างที่สองคือเลือกจะสร้างเวร

นักข่าวก็พยายามถามอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนี่แหละค่ะ

พร้อมบอกด้วยนะว่าเขาคนนั้นรู้อยู่แก่ใจ

นักข่าวบอกว่านางคำฟองเนี่ยปากสั่น

เหมือนกับมีอีกร่างหนึ่งมาสื่อสาร
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะนางคำฟองก็บอกว่า

พูดออกไปโดยที่เธอไม่รู้ตัว

หลังจากที่ให้สัมภาษณ์สื่อเสร็จนางคำฟองก็

หน้าเลยจะดูอะไรบางอย่างทีนี้พ่อแม่น้องชมพู่ก็เลยถาม
ไงว่าจะให้ถอดให้ดูเพื่ออะไรถ้ารู้ว่าก็บอกมาเลยสิเดี๋ยวคุณผู้
ชมดูว่าพ่อน้องชมพู่จะถอดหรือไม่ถอดอันนี้แกะกระดุมแล้วค่ะดู
ช่วงนี้ค่ะ ไม่น่าเกลียดไม่น่า ถอดเสื้อ ถอดทำไมครับ ถอดเสื้อ อันนี้ถอดเพื่อดูอะไรเหรอครับ ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าให้ถอดเสื้อ นี่มันออกกล้องนะครับ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด น่าเกลียดครับไม่ถอด

นายมาเลยครับ ไม่ ไม่ใช่เรา

เราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเนอะ

จะต้องพาคนที่มีวิชาเก่งกล้ากว่าเนี่ย

ถึงจะได้รู้แล้วตอนนี้

รู้แค่ว่ามีคนกุมความลับเอาไว้
แล้วไม่ยอมที่จะเปิดปากออกมา

มีตำรวจเดินเข้าไปสอบถามนางคำฟอง

ดูสินางคำฟองไม่ได้กลับนะคะ

เรียกนางคำฟองไปคุยพักนึง
หลังจากนั้นพอคุยกับตำรวจเสร็จ

ก็คิดว่าตำรวจคงจะเรียกไปพูดคุย
แล้วก็ทำความเข้าใจนั่นแหละเรื่องที่มี

คือถ้าเกิดว่ามีการพูดออกมาเนี่ย
มันก็จะทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดกัน

คดีน้องชมพู่เอาไว้แล้วก็ไม่ยอมบอกแล้วนี่นะ

ยังมีอาจารย์โหราศาสตร์พื้นบ้าน
มาที่บ้านน้องชมพู่อีกคนนึงค่ะ

นี่อาจารย์น้ำมนต์มาขีดขีด

คดีน้องชมพู่ผ่านตัวเลขค่ะ

เลขสองเจอศพวันพฤหัสสิบสี่ใช่ไหม

เลขนี้ตรงกันแสดงว่า
ถ้าหากไม่เจอศพน้องชมพู่วันพฤหัส
วิญญาณน้องชมพู่จะไม่สามารถกลับมาที่บ้านได้

แสดงว่าคดีนี้จะมีความซับซ้อน

หลังจากนั้นอาจารย์น้ำมนต์
ทำพิธีค่ะคุณผู้ชมหยดน้ำตาเทียนลงขันน้ำมนต์

แล้วก็ดับเทียน
ทีนี้อาจารย์ก็ มีการบอกความหมายด้วย ข้าวนะเสียงมันจ

น้ำตาเทียนแรกเนี่ย

นอนเสียชีวิตลักษณะงอตัวนี่คุณผู้ชมเห็นไหม
แปลว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตอย่างทรมานแล้วก็อาฆาตมาก
อันนี้สิ่งที่อาจารย์น้ำมนต์บอกนะคะเรามาทำกราฟิกให้ดูนะคะ
ส่วนน้ำตาเทียนที่ชิ้นที่สองเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
เขาบอกว่าเป็นรูปไก่ ไปตรงกับที่น้องชมพู่เกิดปีรากา
ก็คือเป็นสัตว์ที่เชื่อมโยงกับคนร้ายแต่ก็ไม่สามารถระบุได้นะ
เชื่อมโยงยังไงคือน้องชมพู่เกิดปีไก่
แล้วไก่เนี่ยมันไปเชื่อมโยงคนร้ายยังไงจะเลี้ยงไก่ไว้หรือจะยังไงอันนี้ไม่รู้
ส่วนน้ำตาเทียนที่สาม มองมองแล้ว ลักษณะคล้ายพญานาคค่ะ
แปลว่าคนที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยพยายามที่จะใช้วิชาสะกดวิญญาณน้องชมพู่
และน้ำตาเทียนสุดท้ายค่ะมีรูปร่างยาว
คุณผู้ชมเห็นไหมมีสีขาวอยู่ตรงกลาง
แปลว่าสาเหตุที่น้องเสียชีวิตเนี่ยน้องไม่ได้ขึ้นไปเองแต่มีคนพาขึ้นไป
คนร้ายพยายามจัดฉากให้เหมือนว่าน้องขึ้นไปเองด้วยการ จัดฉาก
ซึ่ง โอ้โหน้ำตาเทียนบอกได้หมดขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ไงถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อเน้นย้ำนะ
มันไม่ได้สามารถใช้เป็นหลักฐานหรือเอาอันนี้ไปเป็นหลักฐานในสำนวน
ในการบอกตำรวจได้เลย แล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่มีพวกร่างทรงต่าง
จะแวะเวียนมาหาพ่อแม่น้องนะคะอีกส่วนหนึ่งค่ะที่บ้านกกอก
กกอกตอนนี้นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเพราะว่าคนมาเยอะจริง
เมื่อวานนี้เนี่ยนะมีแฟนคลับเดินทางมามาให้กำลังใจทั้งลุงพล
ทั้งป้าแตนมากันเป็นร้อยอะค่ะหลายจังหวัดด้วยคุณสืบสกุล
ทั้งนครพนมมหาสารคามมุกดาหารเพชรบุรีระยองจากกรุงเทพก็มี
พอไปถึงเนี่ยก็จะผูกแขนเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวลุงพล
แล้วก็มีการสกรีนเสื้อมีเสื้อเอฟซีไปมอบให้ด้วยนะคะ
นี่นี่เขียนว่าลุงพลสู้นี่ลุงพลก็ใส่เลย
แล้วเห็นเห็นเห็นไหมมีป้าแตนสู้ สองข้างแขนสองข้างของลุงพลนี่
โอ้โห คนไปเขาเรียกว่าไปผูกแขนเพื่อความเป็นสิริมงคลให้เพียบเลยนะคะ
ข้อไม้ข้อมือใช่ไหมฮะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ

โอ้โหแล้วก็เหมือนหาเสียงเลยนะลุงพลหาเสียงป่ะเนี่ย

ใช่เนี่ยไปส่งกำลังใจให้ทั้งลุงพลทั้งป้าแตนแบบนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องการสาบานพร้อมหน้าพร้อมตากันเนี่ย

ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วที่คุณแม่กับคุณพ่อมาออกรายการถามตรง

ที่วัดถ้ำภูผาแอกจะมีการสาบาน

ลุงพลป้าแตนจะดื่มน้ำ สาบานหรือเปล่า ครับ

ว่าการดื่มน้ำจะมีการใส่ยาสั่งลงไปในน้ำไหม
แล้วถ้าเกิดว่าดื่มน้ำสาบานจริง

แต่ว่าทางด้านยายสมควรก็บอกว่าอยากให้ลูกหลานทุกคน
ได้สาบานร่วมกันและที่วัดประจำหมู่บ้าน
ลุงพลก็บอกมาสาบานที่วัดนี้ก็ได้
แต่เรื่องดื่มน้ำสาบานกลายเป็นประเด็น

ลุงพลบอกคนไม่หวังดีอะไรประมาณนี้นะฮะ
นั่นคือคืบหน้าคดีน้องชมพู่นะครับ